ลุงร้องคลองน้ำเสียสาดปลาเน่าศูนย์ดำรงธรรม ค่ะ
พวกเจ้านายนั่งอยู่ในนั้น ไม่มาแก้ปัญหาน้ำเสีย
ไม่รู้ใช่ไหมว่าน้ำเสียมันเหม็นขนาดไหน
ลุงสาดปลาเน่าหน้าศูนย์ดำรงธรรมเลยครับ
นี่คือสุดทนแล้วล่ะมั้ง
ว่าท่านคงสุดทนแล้วล่ะนายณนบนุษติ
คือท่านบอกว่าท่านเป็นตัวแทนภาคประชาชน
เป็นตัวแทนภาคประชาชนไปที่ศูนย์ดำรงธรรม
น้ำเสียทำไมไม่แก้มันเหม็นยังไงไม่รู้ใช่ไหม
เอาปลาเน่ามาสัด ใส่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมปลาเน่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือท่านมาร้องมาเรียนนะ
แก้ปัญหาน้ำเน่าหน่อยได้ไหมในคลองภาษีเจริญ
เชื่อมต่อกับคลองกระทุ่มแบนสองปีกว่าแล้ว
คือคุณนนบเล่าบอกว่าร้องเรียนเรื่องนี้ไปหลายต่อหลายครั้ง
แล้วแต่ปัญหาก็ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
ทุกวันนี้น้ำมันยังเน่าที่เอามาเนี่ย
ปลาในคลองนะที่มันลอยตาย นี่แหละครับ
ต้องพายเรือเก็บซากปลาเน่ากันแล้วเก็บขยะในคลองตอนเช้าทุกวัน
แล้วก็ชาวบ้านริมคลองนะฮะก็ทนต่อความเน่าเหม็นมาเป็นเวลานาน
แต่เจ้าหน้าที่ไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้เลย
ต้องเอาปลาเน่ามาให้ไงนะครับขอโทษผู้สื่อข่าวด้วยนะ
ที่สาดปลาเน่าเนี่ยนะครับไม่มีเจตนาจะสาดใส่คนหรอกคุณผู้ชมฮะ
เรื่องนี้นะครับทีมข่าวได้ข้อมูลบอกว่านายนรงรักร้อย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ลงพื้นที่ไปติดตามปัญหา
สั่งการไปยังในอำเภอกระทุ่มแบนประสานผู้เกี่ยวข้อง
ให้เร่งตรวจสอบข้อได้จริงกรณีปลาตายน้ำเน่า
ซึ่งท่านในอำเภอกระทุ่มแบนมอบหมายต่อโอ้โหมันหลายชั้นเหลือเกิน
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
มอบหมายกันแล้วก็รายงานกลับขึ้นมาให้ประชาชนเขารู้ด้วยนะ
ว่าแก้ไขปัญหาไปถึงไหนแล้วครับ